เรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยตอนนี้นะ
ตนเองดีที่สุดค่ะพยายามที่จะรักษาตัวเองดีที่สุดนะคะ
แต่หลายคนบอกว่าถ้าพึ่งตัวเองแล้วมันไม่สบายใจ
คุณพระไงคุณพระช่วย พระอาจารย์แป๊ะค่ะ คุณพระช่วยอีกทีนะ
ที่จังหวัดนครปฐมพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดสว่างอารมณ์นะคะ
ตอนนี้ถูกนิมนต์ค่ะ ท่านมีคนนิมนต์ท่านนะคะ
ไปที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณค่ะบริเวณนี้แหละเห็นไหมมีการจัดงานค่ะ
ใกล้กับศูนย์ศิลปาชีพบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
กราบนิมนต์พระครูหลวงพ่อแป๊ะ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดสว่างอารมณ์ค่ะ
ไปเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมกับมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
มาร่วมทำบุญให้กับญาติที่ล่วงลับไปแล้วพร้อมกับจัดพิธีสวดมนต์
ประพรมน้ำมนต์ทั่วทั้งอาสมขจัดปัดเป่าโรคโควิดสิบเก้า
คุณผู้ชมหลายคนบอกว่ารสลินไม่ทำตามสัญญาก็นี่ไงตัวเลข
โรคโควิดสิบเก้าหวังเป็นที่พึ่งทางใจไม่อยากให้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
เครียดกับโรคนี้โดยมีประชาชนหนึ่งร้อยคนเข้าร่วมพิธีด้วยนะคะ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

ระหว่างสองหน่วยงานยักษ์ใหญ่ด้านตัวเลข
วัดสว่างอารมณ์กับอาสมฤษีเนรท่านพุทธคุณ